คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของแก๊งกรีดผ้าใบรถบรรทุก
ออกอารวาสย่านวังน้อยนะครับ
ก็กรีดผ้าใบรถบรรทุกที่เขากำลังขนเบียร์ไปส่งที่ระยอง ค่ะ

เจ้าแก๊งนี้ขโมยเบียร์ไปร้อยกว่ารัง
สูญเสีย ค่าเบียร์มูลค่าเบียร์ประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าให้ระวังด้วยรถบรรทุกที่จอดเสีย
หรือว่าจอดรอปะยางแบบนี้นะครับ
เพราะว่ารถคันนี้เขาจอดรอปะยางอยู่ไงคุณ

ตรวจสอบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกเบียร์เป็นลังมา
จอดอยู่ริมถนนพระหลโยธินตำบลลำไซอำเภอวังน้อย

หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายมากรีดผ้าใบ
คลุมรถขโมยเบียร์ไปหนึ่งร้อยยี่สิบรัง
และทำตกแตกที่พื้นถนนอีกสามหลัง
โดยคนขับรถพ่วงนะครับนายนโรงศักดิ์บุญแสงให้การ
บอกว่าได้บรรทุกเบียร์ทั้งหมดมา สองพันสี่ร้อย รัง
มาจากอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ก็จะเตรียมไปส่งลูกค้าที่จังหวัดระยอง
แต่มาถึงที่เกิดเหตุในช่วงตี๒

เพราะว่ายางล้อรถด้านหลังด้านขวามันรั่ว
ก็เลยจอดที่หน้าร้านรับปะยาง
นอนรอให้ร้านเปิดในช่วงเช้า
กะว่าเดี๋ยวปะยางเสร็จจะได้เดินทางต่อ
แต่ปรากฏว่าตื่นมาอีกทีตีห้า
ไปตรวจสอบรถตกใจเหมือนกันนะครับ
เพราะเห็นผ้าใบถูกกรีดซะรอยใหญ่แบบเมื่อกี้นี้
แล้วก็เบียร์ตกที่พื้นสามรังนะครับ
เบียร์หายไปหนึ่งร้อยยี่สิบรังคิดเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่น บาท

เห็นคนร้ายขับรถกระบะมาสี่คัน
จอดเทียบรถพ่วงซึ่งเปิดไฟฉุกเฉินอยู่
ก็คิดว่าเป็นรถจอดเสียจึงไม่ได้เดินมาดู
ชาวบ้านที่ขับผ่านไปผ่านมาบอกไม่ได้เดินมาดู
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคนร้ายที่มาขโมยของนะครับ
ตำรวจตอนนี้ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียง
เพื่อติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ตำรวจบอกว่าน่าจะมาเป็นแก๊งไม่ต่ำกว่าแปดคน

กลัวว่าจะไปอลวาดกรีดผ้าใบกับรถคันอื่นอีกนะครับ